สิบสาม ปีแล้วนะครับที่ไทยได้เปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุกนะครับ
ซึ่งเนื้อหาของรัฐมนูลที่ผ่านมานั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง
รัฐมนุนในอดีตแต่ละฉบับมีเนื้อหาสาระสำคัญอย่างไร
สะท้อนถึงการเมืองการปกครองในแต่ละยุคในแต่ละสมัยอย่างไรนะครับ
ในวันนี้เราจะย้อนกลับไปดูโดยเริ่มเป็นตอนแรก

ซึ่งเป็นผลพวงจากการเรียกร้องประชาธิปไตย
และเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราสองคนยืนอยู่บริเวณด้านหน้า

ซึ่งถือว่าบริเวณแห่งนี้เป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองที่สำคัญครับ
แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของประเทศไทย
คือจากเดิมจากการปกครองในระบอบสมบูรณายาสิทธิราช
เปลี่ยนมาสู่การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์

นี่ถ้าเกิดว่านับเวลาดูก็ผ่านมาแล้วกว่า แปดสิบสาม ปีนะคะ
สำหรับประเทศไทยที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
แต่ว่าจุดที่น่าสนใจคุณพิรวัตรคุณผู้ชมค่ะ
นั่นก็คือหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงปกครอง
ประเทศไทยมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูลเนี่ย

จะบอกว่ามากที่สุดในโลกก็ไม่น่าจะผิดนะคะ

ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปดูรอยต่อที่สำคัญ
ซึ่งถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะครับ

เป็นเหตุการณ์ที่มีบรรดานิสิตนักศึกษาประชาชน

ให้มีรัฐธรรมนูญฉบับที่มีความเป็นประชาธิปไตยมากที่สุด
เมื่อเปรียบเทียบกันกับช่วงเวลาดังกล่าวนั่นเองครับ

ก็เลยเป็นที่มาของรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งถือได้ว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่สิบของประเทศไทย
ที่ถูกยกร่างขึ้นมาเพื่อบังคับใช้แทน

หลังจากที่เกิดเหตุการณ์สำคัญทางด้านการเมือง
นั่นก็คือการชุมนุมในวันที่สิบสี่ตุลาสองพันห้าร้อยสิบหกนั่นเองค่ะ

เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนน่าจะยังคงจำภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นครับเป็นเหตุการณ์ที่มีบรรดานิสิตนักศึกษาประชาชนออกมารวมตัวกันเรียกร้อง
เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในประเทศไทย
ที่สำคัญคือต้องการให้มีรัฐธรรมนูญฉบับถาวรครับ
และในที่สุดจอมพลถนอมกิติขจรนั้นตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูจุดเด่นของรัฐธรรมนูล
ฉบับที่ สิบ ของประเทศไทยกันบ้างนะคะ
โดยจุดเด่นของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็เพื่อต้องการฟื้นฟูประชาธิปไตย
หลังจากที่ประเทศตกอยู่ภายใต้การปกครองโดยรัฐบาลทหาร

จุดเริ่มต้นถือว่าเป็นจุดสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูการยกร่างรัฐธรรมนูลนั้น
ในสมัยของรัฐบาลนายสัญญาธรรมศักดิ์ครับ
ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาครับ

ยกร่างแล้วเสร็จก็ส่งต่อไปให้กับสภานิติบัญญัติแห่งชาติ

ใช้เวลาทั้งสิ้นก็ประมาณ หนึ่ง ปี

ทีนี้คุณพีรวัตรคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ถึงถูกยกย่องให้เป็นรัฐธรรมนูลที่เป็นประชาธิปไตยอีกฉบับหนึ่งของประเทศไทย
นั่นก็เป็นเพราะว่าเนื้อหาในหลายมาตรา
รัฐธรรมนูญฉบับที่สิบของประเทศไทย
เป็นไปในทิศทางที่ก้าวหน้าแล้วก็เป็นเสรีนิยม
ที่สำคัญรัฐธรรมนูญฉบับนี้คุณ พิรวัตรครับ
ยังทำให้เกิดการตื่นตัวของประชาชนในเรื่องของการเมืองอีกด้วย
ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันที่รายละเอียดของ
เนื้อหาสาระของรัฐมนูญฉบับในปีนี้กันเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับในปีดังกล่าวนั้นพบว่าถ้าเริ่มดูกันที่บททั่วไป
ระบุเอาไว้นะครับว่าห้ามนิรโทษกรรมให้แก่บุคคล
กระทำการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์หรือล้มล้างรัฐธรรมนูลครับ
เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีการฉีกรัฐธรรมนูล

ทีนี้มาดูในส่วนของหมวดพระมหากษัตริย์กันบ้างนะคะ
น่าสนใจค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะ
กำหนดให้มีการสืบราชสันตติวงศ์
ในกรณีที่ไม่มีพระราชโอรส
รัฐสภาอาจจะให้ความเห็นชอบพระราชธิดา
ที่สามารถสืบราชสันตติวงศ์แทนได้ด้วย

ถ้าเกิดว่าเราไปดูกันที่หมวดสิทธิเสรีภาพ
ของปวงชนชาวไทยนั้นระบุเอาไว้ครับว่า
บุคคลมีเสรีภาพในการพูด การเขียน การพิมพ์ และการโฆษณา
นอกจากนี้ก็ระบุด้วยนะครับว่าการปิดโรงพิมพ์
หรือการสั่งห้ามทำการพิมพ์เพื่อบรรทอนเสรีภาพ

แล้วก็ระบุเพิ่มเติมด้วยว่าบุคคลมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบ

ทีนี้เรามาดูระบบรัฐสภากันบ้าง
รัฐธรรมนูลมีการกำหนดไว้นะคะว่าประธานสภาผู้แทนราษฎร

นอกจากนี้มีการกำหนดด้วยนะคะว่าสสจะต้องมาจากการเลือกตั้งโดยตรง
ไม่น้อยกว่า สองร้อยสี่สิบ คน แต่ว่าจะต้องไม่เกิน สามร้อย คนค่ะ
และบังคับด้วยนะครับว่าผู้สมัครสอสอนั้นต้องสังกัดพรรคการเมือง
รวมทั้งในสภาผู้แทนราษฎร
นะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพอยู่ที่เรายืนอยู่ณขณะนี้เนี่ย
จะต้องมีผู้นำฝ่ายค้านด้วยครับ
และไฮไลท์ที่สำคัญเลยนะคะนั่นก็คือ
นายกรัฐมนตรีจะต้องมาจากสส.

ให้นายกรัฐมนตรีมาจากคนนอกนั่นเอง
นอกจากนี้ยังมีการกำหนดคณะรัฐมนตรีด้วย

โดยรัฐมนตรีจะต้องไม่มาจากข้าราชการประจำค่ะ

จะต้องมีการแสดงตัวเลขสินทรัพย์และหนี้สิน
ต่อประธานรัฐสภาครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีการกำหนดเอาไว้ด้วยครับ
ว่าต้องการจะแยกนักการเมืองเนี่ย
ออกมาจากภาคธุรกิจที่มุ่งแสวงหากำไร
ส่วนเรื่องของบทบาทอำนาจของกองทัพ
ที่อาจจะเข้ามามีบทบาททางการเมือง

กำลังทหารถือว่าเป็นกำลังของชาติ
ไม่ได้เป็นกำลังที่ขึ้นกับภาคเอกชน
หรือว่าขึ้นต่อคณะบุคคลใดบุคคลหนึ่งครับ
นอกจากนี้นะคะรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ยังมีการกำหนดให้มีตุลาการรัฐธรรมนูล
ที่มาจากรัฐสภาคณะรัฐมนตรี
คณะกรรมการตุลาการมีหน้าที่อะไร
มีหน้าที่ตีความร่างพระราชบัญญัติต่าง
หรือว่าพรบต่างนะคะว่าขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูลหรือไม่
ตามที่สสและสวหรือนายกรัฐมนตรี
เห็นว่าร่างพรบฉบับดังกล่าวนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูล
ส่วนการแก้ไขเพิ่มเติมร่างรัฐธรรมนูญ
ถูกวางหลักประกันเป็นครั้งแรกในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วย
กล่าวคือว่าเมื่อรัฐสภานั้นให้ความเห็นชอบไปแล้ว
ท่าพระมหากษัตริย์ซึ่งมีพระราชดำริ
เห็นว่าร่างรัฐธรรมนูญนั้นกระทบต่อประโยชน์ได้เสียของประเทศชาติ
หรือประชาชนย่อมทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจ
ในการเสนอให้มีการทำประชามติ
เพื่อให้ประชาชนนั้นออกความเห็น
และอาจจะนำไปสู่การแก้ไขเพิ่มเติมร่างรัฐธรรมนูญนั่นเองครับ